กินอร่อยอร่อยดีกว่าโดยเฉพาะขนมขนมถ้วยหน้าแตกนี่เขาบอกว่ารสชาติดีเป็นฝีมือของสาวชาวราชบุรีแต่บอกเลยว่าขนมถ้วยนี้ดูดีๆมีลุ้นติดตามกับช่วง ตลอด กินตลอดกิน
มาเลยจ้าใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวแถวตำบลธรรมเสอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
อย่าลืมมาแวะชิมนี่เลยขนมถ้วยหน้าแตกมันรสชาติอร่อยๆจ้าหอมหวานมันมากอยู่ที่ร้านขนมถ้วยมีลุ้นคาเฟ่ราชบุรี
ฝีมือบัณฑิตสาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปค่ะ
เจ้าของร้านก็คือคุณกรองทองสมนาหรือว่าคุณเมย์อายุยี่สิบห้าปีนะคะ
เขาเอามาแบบเหมือนหันมาเอาดีทางด้านการทำขนมไทย
มีจุดเริ่มต้นของการหาขนมมาขายในร้านอาหารของครอบครัวแค่นี้เลย

คือเหมือนอยากจะทำอะไรขายในร้านอาหารครอบครัวคุณ
สุดท้ายเอามาวางขายในร้านลูกค้าติดอกติดใจ
สั่งซื้อกลับไปเป็นของฝากกันมากมายแล้วก็ใช้ในงานบุญต่างได้ด้วยเนาะขนมถ้วยเนาะ
รวมถึงเป็นอาหารว่างในการประชุมสัมมนาอะไรอย่างนี้

คุณเมย์บอกว่ากว่าจะได้ขนมถ้วยที่มันลงตัวแบบนี้โอ้โห

ลองทำมาเป็นปีกว่าจะออกมาได้แบบสูตรที่เด็ดอร่อยมันแบบนี้
ครอบครัวก็ลุ้นกันว่าแต่ละวันเนี่ยโอ้จะเป็นยังไงจะขายได้ไหมกินได้เปล่า
ก็เลยเป็นที่มาของชื่อขนมถ้วยมีลุ้นไงคุณ
นั่นแหละค่ะส่วนราคาขายเขาขายอยู่ที่คู่ละเจ็ดบาทหรือง่ายเลยนะ
หรือสนใจอยากจะลองชิมขนมถ้วยนี้นะคะ
คาเฟ่ราชบุรี